หลายคนบอกว่าเทศกาลกินเจคือจริงอยากทำสิบวัน
แต่พอถึงเวลาจริงตั้งใจจะทานทานไม่ครบ
คือหาร้านไม่ได้ไม่สะดวกจะไปซื้อ
หรือว่าคือทานแล้วมีแต่แป้งกลัวอ้วนอะไรต่างนานานะคะ
วันนี้คุณถิตภาษิริพิพัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เขาจะพาคุณผู้ชมไปดูเมนูเจที่น่าลิ้มลองหลายชนิด
มีทั้งของขาวของหวานให้เลือกเลยนะคะ
เมนูอะไรบ้างไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
น้ำพริกกะปิเจที่ทำมาจากเต้าเจียว
รายล้อมด้วยผักสดและผักต้มนานาชนิด
ผัดคณะปลาเค็มที่นำโปรตีนเกษตรมาใช้แทนปลาเค็ม
หรือจะเป็นต้มยำเจใส่เห็ดรวมน้ำใส

คืออีกหนึ่งในหลายเมนูรูปแบบใหม่
ที่ร้านอาหารกินข้าวเพิ่มขึ้นมาในช่วงเทศกาลเจปีนี้โดยเฉพาะ
เพื่อตอบโจทย์คนที่ไม่สะดวกทำอาหารเอง

คำนึงถึงสุขภาพลดแป้งลดมันเป็นพิเศษ
ขั้นตอนการปรุงเจรูปแบบนี้
นอกจากจะต้องใช้ศิลปะในการปรุงอาหารให้มีรสชาติจัดจ้าน

ยังต้องคำนึงถึงการทำอาหารเจที่ถูกต้องตามประเพณี
งดเว้นเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์ที่ทำจากสัตว์ทุกประเภท
ตัวเองตั้งใจว่าจะกินให้ครบสิบวันเลยค่ะ
อย่างเนื่องจากการทำงานของเราด้วย
มันอาจจะไม่ได้ครบสิบวันตามที่ตั้งใจไว้
แต่ว่าคืออย่างปีที่แล้วทำได้มากสุดเจ็ดวัน
ก็คือถือว่าภูมิใจในตัวเราเองด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ส่วนใครที่วางแผนจะทำอาหารเจทานเอง

อย่างผัดเห็ดเจรวมมิตร ผัดวุ้นเส้นเจใส่เห็ดหอม เต้าหู้ทอด และต้มจับฉ่ายเจ
คือเมนูเจยอดนิยมที่อร่อยและดีต่อสุขภาพ
โดยไม่ต้องใช้ส่วนผสมที่ซับซ้อนหรือกรรมวิธีที่ยุ่งยาก
เพียงแค่มีภาชนะสำหรับประกอบอาหารส่วนผสมผักต่างๆที่ไม่มีกลิ่นฉุน
เครื่องปรุงที่ไม่ได้ทำมาจากเนื้อสัตว์ก็สามารถประกอบอาหารที่หลากหลายไม่ซ้ำวันในแต่ละมื้อได้
ที่สำคัญคือส่วนประกอบหลักอย่างจิตใจที่บริสุทธิ์ มุ่งละเว้นการเบียดเบียนสัตว์ของผู้ทำอาหารและผู้รับประทาน
เพื่อทำให้เทศกาลกินเจเป็นกุศลใหญ่ในรอบปี แต่สำหรับคนที่อยากสัมผัสเทศกาลกินเจครั้งยิ่งใหญ่
ก็สามารถเดินทางไปที่ถนนเยาวราชได้ โดยปีนี้จัดต่อเนื่อง สิบ วัน สิบ คืน
ตั้งแต่วันนี้จนถึง เจ็ด ตุลาคม รวม สามร้อย ร้านค้าขึ้นชื่อ
และเมนูอาหารเจกว่า หนึ่งพัน เมนู และยังมีโชว์ปรุงเมนูผัดหมี่สิบมังกรทองคำกระทะใหญ่
โดยเชฟกระทะเหล็ก ซึ่งจะทำแจกฟรีให้กับผู้ร่วมงาน หนึ่งพันหนึ่งร้อย จานด้วย
กินเจนี่ง่ายมากครับเราไม่กินไม่กินเนื้อสัตว์นะฮะ
ถือศีลกินผักนะฮะแล้วทำจิตใจให้ผ่องแพ่วนะฮะ
ทำบุญเป็นช่วงที่ช่วงที่เราทำจิตใจให้ผ่องแพ่วแล้วก็ทำบุญ
ทำบุญทำทานช่วงที่ปีหนึ่งก็ทำสักครั้งใหญ่ทำบุญใหญ่สักครั้งหนึ่งนะฮะ
ซึ่งจะมีประโยชน์ต่อต่อเราแล้วก็มีประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ
งดเว้นการกินเนื้อสัตว์ชั่วคราวชั่วประมาณเก้าวันสิบวัน
ซึ่งทำให้เราได้ดีท็อกสิ่งต่างๆไม่ดีออกจากร่างกาย
การกินเจวันแรกจะเริ่มต้นตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน
จนถึงวันที่ เจ็ด ตุลาคมรวม เก้า วัน
หลายคนเริ่มล้างท้องแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กันยายน
โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาดว่าเม็ดเงินค่าใช้จ่ายตลอดช่วงเทศกาลกินเจปีนี้ของคนกรุงเทพ
จะมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาท
ขยายตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดสี่ เมื่อเทียบกับปีก่อน
จากสภาพเศรษฐกิจที่ชะลอตัวทำให้คนทานเจบางกลุ่ม
มีความตั้งใจที่จะควบคุมค่าใช้จ่าย
ส่งผลให้มูลค่าการใช้จ่ายช่วงเทศกาลกินเจปีนี้ขยายตัวในอัตราที่ชะลอลง

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน